แฟนนุ่มสาวสองคนพากันไปทานข้าวก็ดูดีอยู่หรอก
แฟนหนุ่มก็ไปรับแฟนสาวนะคะแล้วก็พาไปทานข้าวกัน
อิ่มเสร็จปุ๊บอะขับรถมาจะกลับบ้านปรากฏว่าทะเลาะกัน
ผู้ชายเนี่ยขอเลิกผู้ชายขอเลิกผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ยอมทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา
เริ่มมีปากเสียงเริ่มลงไม้ลงมือสุดท้ายถึงขั้นแทงกันตายเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุคือปากซอยรามอินทราเจ็ดสิบห้าเขตคันนายาวนะคะ
เนี่ยค่ะกู้ภัยก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของนายพีรสินพุ่มจำปาวัยสิบเก้าปี
นักศึกษาปวสปีสองโรงเรียนพาณิชย์แห่งหนึ่งย่านมีนบุรีค่ะ
คือนายพีรสินคนนี้เนี่ยเขาถูกแทงมีดเนี่ยปักอยู่ที่อกด้านซ้ายนะคะ
กู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจอย่างสุดความสามารถแหละค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ข้างกันนะคะมีแฟนสาวของผู้ตายนั่งร้องไห้เนี่ยค่ะ
ครวนคลางอยู่เลยนางสาวสุพรรณสายางสูงอายุสิบเก้าปี
ตกใจแล้วก็ร้องไห้พูดไม่รู้เรื่องตลอดเวลา
ในมือเนี่ยมีมีดพับหนึ่งเล่มถืออยู่

พอสอบสวนพูดคุยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายพีรสินแฟนนุ่มมารับเธอไปกินข้าว
ทีนี้ระหว่างทางเกิดมีปากเสียงกันเพราะว่าผู้ชายขอเลิก
เธอก็ไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาจนถึงขั้นเริ่มทำร้ายกัน
แล้วเธอก็คว้ามีดแทงสวนแฟน
แล้วแฟนก็ล้มลงกับพื้นแล้วนอนนิ่งไปเลย
ทีมข่าวไปพูดคุยกับพี่ชายของนายพีรสินผู้ตายด้วยนะคะ
เขาก็บอกว่าน้องเนี่ยคบกับแฟนคนนี้มาห้าเดือนแล้ว
ซึ่งทางครอบครัวไม่ชอบพฤติกรรมของแฟนสาวเลย
ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันมาบ่อยครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้น้องชายจะไปขอเลิกกับผู้หญิงค่ะ
เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยอารมณ์ร้อนเคยถือมีดไล่ทำร้ายแบบนี้มาแล้วด้วย
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นจริงจนกลายเป็นเหตุสลดนะคะ
ตำรวจโรงพักคันนายาวก็เลยควบคุมตัวนางสาวสุพรรณสาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ